เป็นเรื่องราวน่ารักของสัตว์เลี้ยง

ปกติคุณเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวคุณก็พาไปเดินเล่นใช่ไหม

มีไปตามตลาดบ้างบางที่ที่เขาอนุญาตไป
แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูความน่ารักของสัตว์เลี้ยงกับเจ้าของคู่นี้ค่ะ

ปลาหมึกเขาไม่กินเลยนะ
นี่เขาออกจากบ้านแต่ตีห้าครึ่งแล้วนะคะ แล้ว
แล้วเนี่ยเดินทั่วตลาดเนี่ยใช้เวลาสักกี่วัน
น่าจะประมาณสองวัน

คือเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมไปเนี่ยค่ะ
แล้วมาเดินที่ตลาดนัดด้วยคุณดูสิ
เต่ากับเจ้าของคือปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นสูนักเป็นหมาเป็นแมวอะเนาะ
แล้วก็คุ้นกันดีว่าเขาจะมีสายจูงเดินพาเดินเล่นอะไรแบบนี้
เนี่ยผูกกับเอวเจ้าของผูกเอาไว้

ก็มันเคยแข่งกับกระต่าย

เต่ามันยังวิ่งชนะกระต่ายเลย

กันไว้ก่อน เออ กลัวมันวิ่งหนี

เธอโพสต์เอาไว้พร้อมระบุข้อความบอกว่า

พามาเที่ยวตลาดเจ้าโทโทนี่ อืม

ต้องไปตั้งแต่ก่อนตั้งตลาดนะ
เพราะกว่าน้องจะเดินอ้อมค่อมไปเนี่ยนะคะ

ความเชื่องของเจ้าเต่า
นอกจากเชื่องแล้วช้าด้วย

เออบางทีก็เหมือนพวกของเล่นด้วยนะ

ทีมงานตลอดข่าวของเราติดต่อไปยังคนโพสต์
ก็คือน้องแนนคุณเนธชนกนวลมุสิกค่ะ

วันที่ถ่ายคลิปไปเดินถนนคนเดิน
น้ำตกหินลาดที่เกาะสมุยสุราช
ธานี เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว

ไม่เจอเต่าแล้วก็ไม่เจอตลาดด้วย

นี่ค่ะก็พาไปพาไปเดินเล่นกันแบบนี้

ซึ่งจริงเขาบอกว่าเคยเจอน้องกับเจ้าของมาแล้ว

แวะเวียนไปได้ไปเดินเล่นกันได้
ถนนคนเดินน้ำตกหินลาด
ที่อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
เขาจะมีทุกวันพุธนะคะคุณผู้ชม

อ่าใช่ตลาดเขามีทุกวันพุธนะคะ
และตลาดอยู่ติดกับน้ำตกเลยค่ะ

ริงคุณไปเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวทะเลอย่างเดียว
คือน้ำตรงน้ำตกที่นั่นก็สวย